เรื่องราวถูกแชร์กันในโลกออนไลน์

ด้วยรถประจำทางคือเป็นรถสองแถว
สายมีนบุรีเพื่อที่จะกลับบ้าน

มีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ก็มาชกหน้าเธอ
เธอก็ตกออกตกใจสิชกทำไม
ผู้ชายคนนี้บอกว่าก็ไปด่าบุพการีของเขา

เอามาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นเรื่องนี้กันค่ะ
อันนี้นี่คือเป็น

แล้วก็กระดาษทิชชู่ก็มีเลือดด้วยนะคะ
เป็นร่องรอยที่ผู้หญิงคนหนึ่ง
นั่งอยู่บนรถสองแถวย่านมีนบุรี

ใส่กางเกงสีน้ำตาลชกเข้าไปที่ตาของเธอ
เข้าไปที่หน้าของเธอจนเธอได้รับบาดเจ็บ
หลังจากที่ก่อเหตุผู้ชายคนนี้อ้างว่า
ผู้หญิงคนนี้ไปด่าทอบุพการีของเธอ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานที่ผ่านมา
พอเกิดเหตุปุ๊บหญิงคนดังกล่าวก็ไปแจ้งความ

แต่ตำรวจไม่รับแจ้งความ

พื้นที่รับผิดชอบคือเป็นพื้นที่ของสนบางชัน
เธอก็เลยนำเรื่องราวมาแชร์ในโลกออนไลน์
พร้อมบอกว่าทำไมตำรวจไม่รับแจ้งความ
ที่คนร้ายก็อยู่ใกล้แค่ปลายจมูก
ซึ่งก็แน่นอนนะคะพอแบบนี้เกิดขึ้น
ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากค่ะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ติดต่อไปยัง

ก็คือทางด้านของนางสาวแพรวพันธ์เลี่ยมทอง
ก็เป็นคนที่ทำอาชีพขายของออนไลน์นี่แหละ
บอกว่าวันเกิดเหตุก็ขึ้นสองแถว
จากหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่มีนบุรี

รถสองแถววิ่งมาถึงบริเวณด้านหน้าโรงพยาบาล

จู่ก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมากระแทกที่หัว
เธอคิดว่าน่าจะเป็นรถชนหรือเปล่านะฮะ
ซึ่งหันกลับไปมองก็เกิดเรื่องไม่คาดคิด
ชายคนหนึ่งกระหน่ำชกเข้าไปที่ใบหน้าของเธอหลายครั้ง
แว่นตาเธอแตกร้าวแล้วก็รู้สึกมึนหัวเลยครับ
จึงสอบถามสาเหตุว่าทำไปทำไมลงมือทำไม

เธอได้ด่าทอบุพการี

เห็นเหตุการณ์ก็เลยจอดรถ

ไม่ได้ด่าทอบุพการี
ก็ตามแต่ว่าชายเสื้อเขียวก็ไม่ยอมฟังค่ะ
พยายามที่จะเข้ามาทำร้ายร่างกายของเธออีก
จนกระทั่งคนขับรถสองแถวเข้ามาห้ามปราม
ชายเสื้อสีเขียวก็เลยเดินขึ้นไปขึ้นรถตู้แล้วก็หลบหนีไป
เธอก็เลยไปเดินทางไปที่สนมีนบุรี

แต่ก็ถูกตำรวจปฏิเสธบอกว่าไม่ใช่ตำรวจ

เป็นพื้นที่รับผิดชอบของสนบางชัน
แล้วก็ล่าสุดก็ไปแจ้งความที่สนบางชันแล้ว
ขณะนี้พนักงานสอบสวนบอกว่าอยู่ระหว่างสอบปากคำค่ะ